คุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีช่างก่อสร้างคนหนึ่งเขาไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
ก็ไปดื่มเหล้ามาเวลาใกล้ใกล้เคอร์ฟิลล์แล้วครับ
เพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งที่ที่พักที่ย่านเพชรกะเสมค่ะ
อยู่ช่างก่อสร้างคนนี้พอลงจากรถปุ๊บ
กระโดดลงคลองต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยแล้วก็ชูไม้ชูมือบอกเพื่อนด้วยนะว่าลาก่อนแล้วนะเพื่อน
แล้วเขาเสียชีวิตเลยนะคะทีนี้หลายคนก็ยังแปลกใจอยู่ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นเมาขนาดต้องกระโดดลงไปเลยเหรอเพราะว่ามีเพื่อนบ้านที่อยู่ห้องข้างๆกันอะเขาบอกเขาตะโกนเรียกอยู่ตั้งหลายครั้งแต่ว่าผู้ตายเหมือนไม่ได้ยินเสียง
แล้วก็กระโดดลงไปดื้อแบบนั้นเขาก็เลยมองกันว่าเอ๊ะ
หรือว่าตรงคลองตรงนี้เนี่ยมันมีพลังงานบางอย่างมันมีอะไรลี้ลับ
ชักชวนให้ผู้ชายคนนี้กระโดดลงไปจนเขาเสียชีวิตหรือเปล่านะคะ
เราก็เลยต้องส่งคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
พื้นที่ไปดูซะหน่อยไปสอบถามคนใกล้ชิดกับผู้ตายนะคะ
ผู้ตายคือนายสมส่วนภาคสำโลงอายุห้าสิบสามปี ครับ
เราก็ไปถามเพื่อนข้างห้องที่อยู่ห้องเช่าใกล้กันเนี่ยค่ะ
ไปถามนางพันนีสาหร่ายค่ะเธอบอกว่าวันเกิดเหตุอะเธอเห็นนะ
เห็นเหตุการณ์เลยเธอบอกเธอพยายามตะโกนเรียก
สมส่วนสมส่วนตะโกนเรียกแล้วแต่ผู้ตายเหมือนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ
เธอก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือมันจะมีอะไรมาบังตา
แล้วก็เรียกให้ผู้ตายกระโดดลงคลองหรือเปล่า ส่วนเพื่อนที่พักอยู่ห้องอีกข้างหนึ่งอะค่ะ
ชื่อนายมณัฐไทยปิยะเขาก็บอกตกใจเหมือนกันครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกไม่เชื่อก็ไม่กล้าลบหลู่
เป็นไปได้หรือเปล่าว่าตอนที่ผู้ตายกำลังลงจากรถเนี่ย
มีสิ่งลี้ลับหรือว่ามีใครเรียกผู้ตายไป
เพราะอย่างที่บอกว่าเพื่อนตะโกนเรียกชื่อลุงเสียงดังลั่นเลย
แต่เหมือนแกไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วแกก็กระโดดพุ่งลงคลองทันที
แต่ว่าเรา เพราะอยู่อยู่ลุงเขาก็ อยู่ไปกระโดดเฉยนะผมก็งง เขาไม่ไม่ไม่ไม่เคยนะไม่เมาขนาดเมาตอนกลางวันกลางวันเขายังไม่โดดน้ำไม่อะไรเลย อืม อืม อันนี้ก็ไม่ได้ดึกมากด้วยแค่สี่ทุ่มกว่า ใช่แหละเป็นเวลาปกติที่เขาจะกลับมามาห้อง ทางครอบครัวผู้ตายเองเขาก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะคะว่าผู้ตายเนี่ยจะ กระโดดลงคลองเอง
ด้วยตัวเองอะค่ะครับซึ่งก็มีอดีตภรรยาแล้วก็พี่สาวของผู้ตายค่ะ
วันนี้นิมนต์พระจากวัดไผ่เลี้ยงมาทำพิธีเชิญวิญญาณ
แล้วก็ไปทำพิธีทางศาสนาต่อที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เราได้คุยกับนางสำลีพรมสะน้อยอดีตภรรยาเธอก็บอกว่าทั้งตัวเธอแล้วก็ลูกเนี่ยยังสงสัยเรื่องการตายของสามีไม่เชื่อว่าอดีตสามีจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายลูกสาวเพิ่งคลอดลูกเองค่ะ ลูกสาวเพิ่งคลอดลูกออกจากโรงพยาบาลมาได้แค่สี่วันน่ะ
ไม่ทันได้เห็นหน้าหลานเลยจะมาก่อเหตุคิดสั้นแบบนี้มันดูแปลกไปหน่อย อืม
ส่วนนางสำรานอนุกูลพี่สาวของนายสมส่วนผู้ตายก็บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยก็ตั้งใจมาเชิญวิญญาณน้องออกไปจากจุดที่จมน้ำ
เพราะไม่อยากให้คนแถวนี้กลัวส่วนเรื่องลี้ลับเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อแต่ก็ไม่ขอลบหลู่ก็แล้วกัน
มันก็อาจจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นมาเรียกน้องชายกระโดดลงไปในน้ำก็ได้
คิดว่าเขาไม่ฆ่าฆ่าตัวตายเนอะเพราะว่าชีวิตเราก็รักเนอะ
แต่ทำไมยังกระโดดตัวตายกระโดดน้ำตายคิดว่าหรือว่าอุบัติเหตุเราก็ไม่รู้
เพราะว่าเราไม่เห็นตอนตอนที่เขาเป็นเราไม่เห็นเห็นได้ข่าวแต่ตอนตายแล้ว
เราไม่เห็น ปล่อยเป็นอุบัติเหตุนั่นแหละ ก็คือก็เราไม่เห็น
คิดว่าเขาเป็นอุบัติเหตุ ก็คงคิดว่าเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายหรอก
ผู้สื่อข่าวเราไปหาพระด้วยนะคะไปถามพระวัยยุติธรรมโมพระวัดไผ่เลี้ยงที่ญาติของผู้ตาย
มาทำพิธีเชิญวิญญาณนะคะพระท่านก็บอกนะว่าอาตมาเนี่ยจำอยู่จำวัดอยู่วัดไผ่เลี้ยงมานานสิบปีแล้วเป็นพระมานานแล้วก็ไม่เคยได้ยินข่าวว่าคลองเนี่ยคลองที่ชื่อมหาสอนเนี่ย
มันมีเรื่องมีสิ่งลี้ลับเรื่องผีอะไรจมน้ำตัวตายตัวแทนอะไรเนี่ย
ไม่เคยได้ยินนะ อาตมาว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุมากกว่า
ซึ่งนายนรงศักดิ์มีประถมเจ้าของห้องแถวก็บอกเหมือนกันว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีคนพลัดตกคลองเสียชีวิตบ่อยมาก
ส่วนใหญ่คนที่จมน้ำตายก็คือคนเมาเหล้าทั้งนั้นเลยเท่าที่เคยเจอเจอมา
ก็คือกระโดดลงไปในคลองแล้วก็เสียชีวิตกันหมดเลยค่ะอืม